มีเสียงตอบกลับมาทำให้ วันพรุ่งนี้เนี่ย
อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในการใช้งานระบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับเราก็ทดลองกันต่อไปครับ
มันเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาครับ

ผมว่าเราต้องเก็บข้อมูลเพื่อให้ทราบ

อันไหนที่มีปัญหาที่เราเจอวันนี้เราก็ต้องแก้ ในวันต่อไป
พรุ่งนี้เราอาจจะเจอปัญหาอื่นที่มันแตกต่างกัน

เรามีเวลา สี่สิบ วันในการเตรียมความพร้อมตรงนี้ครับ
ถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนที่บ้านครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะวันนี้สิ่งที่เป็นเสียงสะท้อน
แง่ของความมีปัญหามากที่สุดเป็นเรื่องอะไรคะ
น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ครับการปรับจูนช่องโทรทัศน์นะครับ
ซึ่งแผนที่เราต้องเตรียมไว้ในอนาคตก็คือ
เอาน้องอาชีวะเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการปรับจูนนะครับ
เพราะว่าคุณครูหรือผู้ปกครองอาจจะไม่มีความสามารถพอ
ที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับ
ค่ะรัฐมนตรีถ้าสมมุติเราลองใช้ไป
หรือว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ในส่วนของสพหรือว่าในกระทรวงคุยกันเนี่ยนะคะ
ลักษณะที่จะแก้ปัญหาได้ยากที่สุดเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มไหนบ้างพื้นที่ลักษณะใดบ้างคะ
ครับก็ในในพื้นที่ที่มีลูกหลานหลายคนนะครับอยู่ในบริเวณเดียวกัน
แล้วก็ต่างชั้นเรียนซึ่ง ต้องไปแยกแยะว่า
จะให้เด็กโตเรียนก่อนเด็กเล็กเรียนก่อนนะครับ ดูความเหมาะสม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ผมคิดว่าเราจะสามารถทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะครับเป็นหลักคือ
ให้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน
อันนี้เป็นเหตุจำเป็นจริงถ้าหากว่าสถานการณ์แย่จริง
ริงเนี่ยถึงจะต้องใช้มาตรการอันนี้ครับ
จริงคือทงที่ปักไว้คือหนึ่งกรกฎาคมคือทุกคนไปโรงเรียนปกติถูกไหมคะ
ผมผมตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นครับแต่สถานการณ์อีกสี่สิบวัน
ไม่สามารถสามารถบอกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะนี่คือการเตรียมความพร้อม
การศึกษาต้องมีการเตรียมตัวครับ แต่ผมมั่นใจว่า ค่ะ
ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในวันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ย
เด็กได้เรียนได้รับสาระที่เป็นพื้นฐานแน่นอน
จะเป็นแนวทางไหนนั่นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ
ทีนี้เรียนลองไล่เรียงทีละเรื่องตามเสียงสะท้อนนะคะรัฐมนตรี
ในส่วนของเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นภาพประกอบคือ
บางทีมันเข้าไปแล้วมันไม่สามารถจะต่อเชื่อมได้
คือวันนี้คนที่รับผิดชอบด้านนี้รายงานรัฐมนตรีว่า
มันเกิดจากอะไรแล้วพรุ่งนี้น่าจะแก้ไขไม่เกิดปัญหาได้ไหมคะ
ได้ครับในการทดลองของของเรานะครับ
เราคิดว่าครัวเรือนส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยมีโทรทัศน์นะครับ
เราก็คิดว่าในการปล่อยสัญญาเนี่ย ชาวบ้าน พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเนี่ยจะดูผ่านโทรทัศน์
ปรากฏว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ผมสุ่มตรวจวันนี้นะครับผมได้ลงพื้นที่เอง
ใช้โทรศัพท์มือถือเป็น ที่รับสัญญาณ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาต้องเข้าผ่านเว็บไซต์
ในความจริงแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าคนไทยมีความเข้าใจเรื่องของดิจิทัลอยู่พอสมควร
แต่มันไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราวางไว้ในตอนแรกนะครับ
จำนวนคนเข้าไปเป็นล้านคน ทั้งที่จริงสามารถเข้าดูได้ ทางโทรทัศน์
เขาก็เลือกที่จะใช้มือถือในการที่จะให้ลูกหลานเข้าดู
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับจูนซึ่งเราวันนี้เราใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการแก้ไข
ถามท่านว่าคือคาดว่าอย่างน้อยเนี่ยคือพรุ่งนี้ไม่น่าจะเกิดปัญหานี้ไหมคะ
หรือถ้าเกิดจะต้องน้อยกว่าวันนี้อย่างเห็นได้ชัดอย่างนี้ป่ะคะ
ถ้าตัวเลขมันเป็นจากล้านคนเป็นสี่ล้านคนเข้าพร้อมกันเนี่ย

ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ
ทีนี้ในส่วนของอินเตอร์เน็ตค่ะมีเสียงสะท้อนเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ว่าบางพื้นที่อินเทอร์เน็ตอาจจะยังเข้าไม่ถึง
หรือบางครอบครัวอาจจะไม่ได้มีไม่ได้มีเงินพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ
วันนี้ที่ผมผมไปดูนะครับผมคิดว่าทุกบ้านเนี่ย
สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับส่งไลน์ให้คุณครูได้
ส่งการบ้านให้คุณครูได้แต่ในอนาคตถ้าหากใช้โทรศัพท์มือถือ
เป็นอุปกรณ์ในการรับสัญญาณเนี่ยแน่นอนมีค่าใช้จ่าย
ซึ่งผมเตรียมจะนำเข้า คอรมอในอีก สิบวันข้างหน้าอีก อีกสิบวันข้างหน้านะครับ
ถ้าหากเด็กต้องเข้าไปจะไม่เป็นภาระของผู้ปกครองครับ
ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์ที่อย่างที่รัฐมนตรีบอกนะคะ
คืออาจจะผิดคาดตรงที่ว่าคิดว่าคนน่าจะมาที่ทีวี
มากกว่าที่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นนะคะ
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมันก็จะยิ่งเกิดความไม่เท่ากัน
ถูกไหมคะเพราะว่ามันไม่ใช่หมายความว่าทุกบ้านใช่ใช่คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดทั้งระบบของคนที่ต้องเข้า
จะมีอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อเข้า
คำถามนี้คือว่ารัฐมนตรีคิดว่าจะมีทางแก้ปัญหา
ของคนมีและไม่มีที่ไม่เท่ากันไหมคะ

การที่เขาเข้าไปผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลเนี่ย

พูดง่ายๆเขาก็ไปเลือกช่องจะสามสิบแปด
เพื่อเรียนรู้เหมือนกับดูทีวีเหมือนกัน
แต่เขาใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลในการเข้าไปดู
แทนที่เขาจะใช้แพลตฟอร์มของ satellite เข้าไปดูครับ
แล้วสำหรับบ้านที่ไม่ได้มีเงินซื้อแท็บเล็ต
หรือว่าซื้อโทรศัพท์มือถือ
ต้องดูทีวีก็ต้องดูทีวี
แล้วก็เลือกช่องเลือกช่องตามชั้นเรียนของของลูกครับ
ส่วนลูกจะมีสองคนแล้วก็เป็นคนละชั้นเรียน
ก็ต้องแบ่งเวลาตามที่มีการรีรัน

แนะนำว่าเด็กเล็กควรจะเรียนก่อน

หรือว่าตามความเหมาะสมของ ผู้ปกครองในพื้นที่นั้นที่ที่คิดว่าเหมาะครับ
ค่ะวันนี้เสียงสะท้อนมีบ้างไหมคะรัฐมนตรีว่า
ถึงแม้ว่าจะเตรียมความพร้อมแค่ไหน
แต่เด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยนะคะเรียนไม่แน่ใจว่าควรจะถึงยกตัวอย่างถึงประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่แต่ว่าคือเด็กเล็กยังไงก็ต้องมีคนประกบเขาซึ่งก็ไม่ใช่ทุกบ้านที่จะพร้อมมีคนที่จะประกบเด็กตลอดเวลาแล้วก็ทุกวัน
ไม่ไม่ต้องสะท้อนเลยครับผมผมเห็นด้วยตัวเองวันนี้
แล้วผมก็คิดว่าแนวทางในการเตรียมการสอนในอนาคตของเด็กปฐมวัยนะครับ
คงต้องหาบุคลากรทางการศึกษาเข้าไปเสริมนะครับ
เป็นผู้ช่วยครูครับไม่ใช่ครูผู้ช่วยนะครับ
เพื่อทำให้สัดส่วนเด็กเล็กต่อคุณครูน้อยลง
ตอนนี้อาจจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบต่อหนึ่ง
น่าจะต้องลดลงมาเหลือประมาณเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
เพื่อจะได้ควบคุมมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของสาธารณสุขได้

เด็กเรา ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าควรจะยืนตรงนั่งอยู่กับที่
แล้วเขาจะปฏิบัติตามนะครับต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด

จะเตรียมงบประมาณในการเดินหน้าตรงนี้ต่อไปครับ
รัฐมนตรีคะในส่วนของการประเมิน
ตกลงว่าในช่วงทดลองหรือทดสอบในช่วงสี่สิบกว่าวันนี้เนี่ย
มันจะมีผลไหมคะโดยเฉพาะเรื่องของการเช็คชื่อ
เช็คประสิทธิภาพเช็คผลลัพธ์
ตกลงมีผลเหล่านี้ที่ต้องเช็คทั้งตัวเด็กนะคะตัวครูแล้วก็ตัวโรงเรียนไหมคะ
ไม่มีครับเราจะไปเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎา
ส่วนใครจะเอาตรงนี้มาเป็นตัวเสริมในการดูความร่วมมือของเด็ก
หรือว่าเราจะมาตรวจดูความสามารถของคุณครู
วันนี้ก็แล้วแต่ผู้บริหารในแต่ละพื้นที่
แต่วันนี้คุณครูทุกคนครับผมต้องขอบพระคุณจริงทุกคนให้ความใส่ใจนะครับ
แล้วก็เดินในช่วง สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตรวจสอบข้อมูลทำให้เรามีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ

ก็ก็มีความแตกต่างกันไปครับต้องต้องประสบจริงถึงจะเห็น

คือการประเมินครูประเมินเด็กหรือว่าประเมินโรงเรียนก็แล้วแต่
ตกลงขึ้นอยู่กับผู้บริหารแต่ละสังกัดแต่ละหน่วยย่อยลงไป
หรือนโยบายคือต้องไม่ประเมินคะ?
ในส่วนของการประเมินโรงเรียนเนี่ยไม่มีแน่นอนครับ
เพราะว่าในสถานการณ์ที่วิกฤตเนี่ยเราไม่สามารถ
เอามาตรฐานไปวางแล้วจะให้เขาทำได้ตามมาตรฐาน
แล้วอย่างเช็คชื่อเด็กนี่มีผลไหมคะ?
มีครับมีครับเราต้องดูทั้งชื่อแล้วก็แบบฝึกหัด
ว่าทำทำหรือเปล่าทำถูกต้องไหมใครมีการละเลย
วันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยจริงๆเขาทำล่วงหน้าไปแล้วพอสมควรนะครับ ค่ะค่ะ

แสดงว่าตกลงแล้วคือหลังจากเปิดเทอมแล้วเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหนึ่งกรกฎาสมมุติว่าหนึ่งกรกฎาได้เรียนปกตินะคะ
แต่ว่าณตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปก่อนถึงหนึ่งกรกฎาเนี่ย
จะมีผลต่อคะแนนเกรดของเขาแน่ในเทอมนั้นเหรอคะ?
ไม่มีครับไม่มีครับอันนี้เป็น การเตรียมความพร้อมครับ
ในการที่เดินจริงเราจะเดินหนึ่งกรกฎาคมครับ
คือไม่มีไม่มีทางนโยบายแล้วก็ไม่มีผลแน่แบบเป็นรูปธรรมในแต่ละพื้นที่
คือไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายย่อยลงไปใช่ไหมคะ
คือไม่มีผลแน่ต่อการประเมินถูกไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับเรามีเวลาทั้งปีหนึ่งในการประเมินครับ
ได้ค่ะรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวเผื่ออาจจะได้คุยกันอีก

ยังไงขอบคุณรัฐมนตรีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของเราพอดีนะคะเดี๋ยวเรายังฟังเสียงสะท้อนต่อนะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปไปแปะความคิดเห็นก็ได้นะคะในทวิตเตอร์ส่วนตัวของดิฉันนะคะ